ป่าทะลักซัดลุงติดโป๊ะลอยคอกลางแม่น้ำ

ตื่นเต้นแล้วใช่ไหมครับดูคลิปดีกว่า

เฮ้ยสายไฟอยู่ตรงเพเจ้าลงมา
จะจอนสายสายไฟสายไฟ

สายไฟ

นี่คือแม่น้ำน่านระทึกไหมล่ะ ระทึกมากค่ะ

คือลุงคนนี้นะ ติดอยู่บนโป๊ะ
ครับแล้วโป๊ะเนี่ยมาอยู่บนเกาะ
ซัดไอ้เกาะนี้มาลอยมาตามแม่น้ำน่านว่ะ

แล้วผู้หญิงคนนี้อยู่บนสะพาน
เห็นเหตุการณ์แล้วว่าสายไฟที่เคยห้อยระโยงระยางเนี่ย
ถ้าโป๊ะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันเกี่ยวสายไฟแน่นอน

ก็บอกลุงโดดโดดก่อน
ลุงไม่โดดตอนแรก เกี่ยวเข้าไปดิ
เกี่ยวสายไฟปั๊บโป๊ะก็ล่มนะครับ
แล้วก็สายไฟลงน้ำดูจังหวะนี้คุณผู้ชม
ดูจังหวะนี้นะตอนที่ไฟมันจืดขึ้นมานะ
นี่นะดูนะ โอ้ นี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ โหน่ากลัวมาก น่ากลัวซ้อนมากเลยเหตุการณ์

แล้วก็ขึ้นไปบนเกาะนั้นน่ะนะฮะโอ้โห
เจ้าหน้าที่เอาเรือออกไปช่วยเหลือขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยครับ
สำหรับผู้ชายคนนี้นะครับแล้วพี่ลงไปทำไมอะ
ที่โป๊ะนั้นน่ะนะครับไปซ่อมเครื่องสูบน้ำ ค่ะ
ซ่อมเครื่องสูบน้ำครับคุณผู้ชมฮะก่อนเกิดเหตุนะครับ
ก็นี่แหละฮะ ไปทำอยู่เพลินปรากฏว่า มันน้ำมันมาแรง
เพราะเป็นหางหางของมู่หลานอันนี้นี่ดูตอนเจ้าหน้าที่
พยายามไปช่วยเหลือโอ้โหดึงเข้ามา โอ้โห
ดีจริงจริงนะเนี่ยเคราะห์ดีจริงจริงเอ้าส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งครับ
เกิดขึ้นในพื้นที่บ้านหนองเงือกตำบลแงงอำเภอปัวครับ
เจ้าหน้าที่เข้าช่วยเหลือชาวบ้านสองคนลอยคออยู่กลางน้ำเหมือนกันนะครับ
หลังจากเรือถูกกระแสน้ำพัดไปชนต้นไม้
เรือล่มครับ ตอนที่จะเอาเรือเนี่ยเข้าฝั่งนะฮะ
แล้วก็ไปช่วยเหลือนะครับขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่เอาดูภาพหน่อยครับ
ภัยอยู่กลางแม่น้ำ ระวังระวังระวังระวังระวัง โดนใส่เกลือนี่ใส่เกลือเล่น พี่เที่ยวกันแรงไม่ต้อง
อันนี้คืออีกหนึ่งเหตุการณ์นะคุณลุงเมื่อกี้ช่วยขึ้นไปแล้ว

นี่อีกเหตุการณ์หนึ่งที่อำเภอปัว โอ้โห
เท่าที่เห็นรอดมาสามชีวิตแล้วนะนะครับ

ไปที่พื้นที่บ้านสลีหมู่สองตะบนพระพุทธบาทที่อำเภอเชียงกลางกันบ้าง
เจ้าหน้าที่นำเรือออกไปช่วยชาวบ้านอีกเก้าคนครับ

ตอนจิ้งหลีดจับจิ้งหลีดน้ำยังไม่มา

ติดอยู่กลางเกาะซะแล้ว
เอานี่แหละครับนะฮะน้ำมันขึ้นเร็วจริง

ทางภาคเหนือหรือว่าพื้นที่ติดเชิงเขา

เรื่องของสภาพอากาศสถานการณ์น้ำนะครับ ครับ

ถ้ามันเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้โชคดีแบบนี้ทุกคน

นี่สิบกว่าคนปลอดภัยเนี่ย โอ้ ค่ะ อะ